ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พระกุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพระกุ้งพุ่งไป
วิรายาภัทรโชคชัยหรือคุณจีน่าลูกทีมพระกุ้งพุ่งไป
กอล์ฟเบญจพลหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
สวัสดีครับ
อนุสิทธิ์แสงนิ่มนวลแบงค์ลูกทีมกอล์ฟซิลล่า

ที่รักลุย ทางนู้นค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ

วัสดีครับพี่กอล์ฟครับ สวัสดีครับคุณภาคกุ้งครับ

กินให้ไว ไปให้ถึงครับ

เราอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาแห่งชาติ
ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพครับ
ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์
วิทยาศาสตร์ และดาราศาสตร์
โดยที่นี่เป็นแหล่งที่เยาวชนสามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้
โดยเรียนรู้จากของจำลองที่มีความคล้ายของจริงครับ
เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะได้ความรู้และได้ความเพลิดเพลินระหว่างการเรียนรู้ด้วยครับ

ผมนี่มาบ่อยมากตอนเด็กๆเพราะ ว่าผมครับ

ก็นอนดูไงก็อยากจะเอาลงมา
เชิญต่อเชิญต่อ ครับ ฝันครับเพ้อฝันได้ นะครับ
แต่ที่นี่ครับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปต่อเท่านั้นครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้
นั่นก็คือการตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง

ส่วนทีมที่แพ้ คุณจะต้องได้รับกับบทลงโทษ
ที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้านกันเลยทีเดียว

เกลียดการลอยหน้าลอยตาเวลาพูดประโยคนี้

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท

ไปเลย อ่าอย่า

และร้านอาหารทั้งสามร้านที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปในวันนี้นั่นก็คือ

ร้านที่สอง Featherstone และร้านที่สาม Pesca Mar

เฮสกูมอ อ๋อเป็นอาหารตุรกี
ทีมคุณพลากุ้งครับ ให้ทีมคุณกอล์ฟเพิ่มก่อนครับ ครับ

เชฟแล้วจะเรียกทำหาพระแสงอะไรเนี่ย

ไม่ผมว่าโอชาน่าจะเป็นร้านอาหารไทย

ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ที่เด็กๆมากเลยฮะเพราะว่า

เดี๋ยวดูการวิเคราะห์ของน้องจีหลัง

น่าจะเป็นเกี่ยวกับแตงโมหรืออะไรอย่างเงี้ย ฮะ

ร้อยแล้วดูสิความหายนะจะไปกองอีกสองร้อย

ผมขอให้คุณทั้งสองทีม
โชคดีกับการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ครับ

จะมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผมทีมละหนึ่งครั้ง
เพื่อที่จะกราบกราน

ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้นะครับ

เจ็ดเนี่ยกูเตรียมรับสภาพอยู่แล้ว

มาเลยครับ

ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง แปดร้อย บาท

และร้านสุดท้ายร้านที่สาม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ
ส่วนทีมของคุณพลากุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งแค่สองร้อยบาท

และร้านที่สามร้านสุดท้ายถึง สองพันเจ็ดร้อย บาท
เรามาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร
และในปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน

นวะ เออโอชามเปล่า หรือว่าโอชาม ชาม

บ้าอะไรเนี่ย คนบ้าคนผีทะเล

ช่วยๆกันดูนะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ครับพี่

เอา ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว แล้ว แปด ร้อย

ไอ้บ้าโอชาม
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินในร้านที่ หนึ่งจำนวน แปดร้อย บาท

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินในร้านที่หนึ่งจำนวนสองร้อยบาท โอโอชาม
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมัน
ร้านที่หนึ่งร้านโอชาม ร้านข้าวต้มแห้งสูตรอาม่า ที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น
ใหม่และน้ำซุปที่ผ่านการเคี่ยวมาเป็นเวลานาน
เมื่อคุณมาทานข้าวต้มแห้งที่นี่
จะได้บรรยากาศเหมือนทานข้าวต้มแห้งอยู่ที่บ้าน
เพราะทุกอย่างทางร้านปรุงและทำด้วยตัวเอง
ร้านโอชามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เอกมัยซอย สิบห้า

นี่เป็นข้าวแห้งปลาเก๋าค่ะ อ๋อ

ทีมพี่กอก็วางเงินแปดร้อยบาท
จะได้แปดชามค่ะ แปดชามชามละร้อย ชามละร้อย

เริ่มที่ไหนก่อนดีเนี่ย เอาละได้เลย

เก๋าค่ะ ค่ะชามละหนึ่งร้อยบาททีมพี่ภาคกุ้งวางเงินสองร้อยก็จะได้ ข้าวแห้งปลาเก๋า

เมนูข้าวต้มแห้งปลาเก๋า
หุงร้อนๆเรียงเม็ดสวย
ราดด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้าน

เสิร์ฟพร้อมกับเนื้อปลาเก๋าสด

รสชาติกำลังดี
กินเยอะๆมื้อเช้ากินเยอะๆ

แต่ฝั่งนู้นดูแล้วกินแบบหายนะ